กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมสายันยุติธรรม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พรรคพลังประชารัฐ ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ
วันนี้อภิปรายไม่วางใจรัฐมนตรีหกคนไม่มีพลเอกประวิตรครับ
ผมเรียนว่าที่ไม่อยู่ในอภิปรายไม่ไม่น่าจะกล่าวถึงครับขอบคุณครับ ครับ
เขาโยงเรื่องแล้วก็บังเอิญท่านเป็นอยู่ในกรมอครับ
ไม่ใช่บุคคลภายนอกนะครับได้ครับเชิญครับ

เอารูปแกขึ้นหน่อยบิดาแห่งเรือดำน้ำไทยเนี่ยนะครับ
แล้วเพจนี้นะครับเป็นเพจคำธรรมเนียบรัฐบาลนะ
ไม่ใช่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับท่านประธานดูสิครับ
สัญลักษณ์ธรรมเนียบรัฐบาลเพราะตอนนั้นลุงป้อมเป็นรองนายกด้วยนะครับ
ลุงป้อมบอกว่ายังไงครับลุงป้อมบอกว่าครับท่านประธานครับ
เรือดำน้ำมีประโยชน์มาก ท่านประธานรบครับ
ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเล ที่พงเดี๋ยวฮะ
ท่านครับท่านสมาชิกเอาเรือลำนี้มาธงชาติที่อยู่บนเรือเป็นธงชาติจีนครับ
เสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับไม่ใช่ธงชาติไทย
ผมท่านเอาออกจากที่ประชุมสภาอย่างนี้ได้แล้วครับ ครับ
เชิญต่ออะไรที่ประเด็นซ้ำก็ผ่านไปนะครับครับผมเชิญต่อครับ
ท่านประธานครับยังไม่ได้ซ้ำเลยนะครับผมโยงครับท่านประธานฮะ
เพราะว่าผมเอางบประมาณนะครับที่กราบเรียนท่านประธานไว้ว่ามันเริ่มตั้งแต่ปีหกศูนย์
แล้วเรือดำน้ำลำนี้ก็จ่ายเงินมาตลอดนะครับถึงปีหกสี่ หกห้า หกหกครับ
นะครับผมโยงจากงบประมาณครับท่านประธานครับ
ด้วยความเคารพครับ ท่านประธานครับ เอารูปเอารูปมาขึ้นนะครับ
ว่าเรือดำน้ำเนี่ยผู้ให้กำเนิดเรือดำน้ำลำนี้เนี่ย
คือลุงป้อม เป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำไทย
ในขณะนั้นเนี่ยลุงป้อมบอกว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีประโยชน์มาก
ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวไว้เมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุงป้อมได้ยินแล้วลุงป้อมมาตอบหน่อยดิ
พอลุงป้อมนี่เป็นทหารบกผมอยากจะรู้ได้ว่าสองร้อยไมล์ทะเลเนี่ย
มันไกลขนาดไหนมันไกลเท่ากับกรุงเทพไปปลาจีนบุรี
ที่ลุงป้อมเคยเป็นผบพลสองอยู่ไหม และทำไมนะครับกองทัพเรือไทยเนี่ย
จะซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ทำไมต้องให้ลุงป้อม
ซึ่งเป็นทหารบกไปซื้อให้นะครับ ถัดไปครับ ท่านประธานครับ
นี่เพจของทำเนียบรัฐบาลครับ ลุงป้อมนี่ยังบอกอีกครับ
ว่าเรือดำน้ำนี่เป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ชาติทางทะเล
แสดงศักยภาพทางทหารและสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติในระยะยาว
ดังนั้นครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมเนี่ย
ต้องขอกราบเรียนท่านประธานครับผ่านไปถึงท่านนายก ว่าท่านนายกเนี่ย
ต้องให้ลุงป้อมแกมาช่วยตอบหน่อยนะครับว่าลุงป้อมเนี่ย
ที่ไปเป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำเนี่ยนะครับแล้วไปทำจีจูจีเก๊เนี่ย
แล้วก็เป็นถ้าลุงป้อมนะครับตอบเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย
ไม่สมควร นะครับที่ จะมาเป็นนายกแทนท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านประธานที่เคารพครับ
เพราะผมทราบมาเนี่ยว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนนายกนะครับ
ว่าลุงป้อมจะมาเป็นแทนเนี่ย ครับ ยุทธพงศ์ครับ เรากล่าวหา ท่านประธานที่เคารพครับ ผมได้ยินข่าวทั่วสภา

ครับเรากล่าวหา

นายกรัฐมนตรี ลุงป้อมไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นไม่ไว้วางใจวันนี้ เพราะฉะนั้นครับ ครับ ได้ครับท่านประธานครับผมด้วยความเคารพผมต่อเลยครับท่านประธานครับ ครับ
ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีข่าวลือนะครับว่าไปอะไรวิ่งไปรับนู่นรับนี่อะไรกันนะครับมันวุ่นวายไปหมดเนี่ย ผมขอประท้วงครับ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเราอภิปรายไม่ไว้วางใจใครนะครับ ครับได้ครับผมโยงนิดเดียวผมไปต่อแล้วครับท่านประธานครับ ดังนั้นนี่ผมด้วยความเคารพท่านประธานขึ้นรูปถัดไปเลยครับ ครับผม
เดี๋ยวนะครับเชิญผู้ประท้วงครับเชิญครับเชิญนะครับ ไม่
เชิญครับเชิญ ท่านประธานครับด้วยความเคารพ
ผมกรุงศรีวิไลพลังประชารัฐสมุทรปราการครับ ตามข้อบังคับที่หกสิบเก้าครับ
ครับผม ผู้อภิปรายอยู่ขณะนี้นั้น ชื่อเสียงดี บุคลิกดี
แต่ปากนั้นเคยโดนชกมาแล้วครับ
ผมเองไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกับท่านนะแต่ว่า ครับ
กรุงศรีวิไล ที่อภิปรายมาทั้งหมดเนี่ยสี่สามวันหนึ่งคืนสองคืนอะไรแล้วแต่เนี่ยครับ
ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ
วนเวียนซ้ำซากอยู่กับเรือดำน้ำรถถังเครื่องบินอยู่อย่างนี้นะครับ
แล้วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศตัดสินใจเอาเองเลยนะครับว่าใคร ผมครับผม
ผมขอวินิจฉัยคำประท้วงนะครับ

คุณครับ ครับผมคุณครับผมขอเรียนว่า มันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
จะไปหวังคำชมเชยเนี่ยคงไม่มีนะครับ

ถ้าเราเชื่อว่าเรื่องที่พูด
ขอบพระคุณท่านประธานอย่าง อย่างสูงครับขอบพระคุณครับครับผม

ผมไม่ก้าวร้าวไม่ปฏิบัติตนให้ประชาชนด่าครับว่าเป็นผู้แทนที่
ไม่มีกริยามารยาทใช้คำหยาบคายในสภาแห่งนี้

ครับดีครับผมเรียนอีกเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าใจครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีการวิจารณ์เรื่องถ้อยคำกันมาเยอะทีเดียวครับ
แต่ว่ามันเป็นยัตติไม่ไว้วางใจ
เราจะไปหวังคำชมเชย
ส่วนประเด็นที่กล่าวหานั้นจริงเท็จอย่างไรเนี่ย
เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ชี้แจง

ผู้อภิปรายกล่าวหานักเท่าไหร่
ผู้ที่ยังมีสิทธิ์ที่จะโต้ตอบ ได้เท่านั้น
และถึงตอนนั้นก็อย่าประท้วงว่าทำไมตอบแรงแรง

แล้วก็เรียนว่าโดยการวิปรายนั้น
ที่พยายามห้ามก็คือว่าอย่าไปเอาคนภายนอกเข้ามานะครับ

แต่พอเป็นคนนอกเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงเท็จอย่างไรเนี่ย

ถึงพยายามป้องกันหลีกเลี่ยงนะครับ

ว่าเรื่องนี้ ผมก็มีส่วนต้องป้องกันพวกเราด้วย
เพราะว่าต้องป้องกันไม่ให้เราถูกกล่าวหาเป็นจำเลย

เดี๋ยวเราจะถูกตำหนิเหมือนกันว่าทำไมไม่เตือนกัน

ถ้าเตือนได้แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณที่สมาชิกหลายท่านก็เชื่อฟังนะครับ

ท่านประธานครับขอสไลด์หน้าสามสิบหกต่อไปเลยครับ

เดี๋ยวตอนเปิดประชุมสมัยหน้าครับ

ลุงป้อมรอเลยครับภาคสองครับขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ครับ